พาคุณผู้ชมไปดูตลาดรองเท้ากันบ้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยแข่งขันกันสูงครับ
แต่ว่าแบรนด์มณีศิลป์นั้นอาศัยความโดดเด่นของเอกลักษณ์เฉพาะตัวของช่าง
นะครับในการดีไซน์การออกแบบทำให้รองเท้าทุกคู่นั้น
มีความเนี๊ยบประนีตแล้วก็สวยงาม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่ว
ครับ รองเท้าหนังดีไซน์เรียบหรูคุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดัง
ภายใต้แบรนด์มณีสินเป็นอีกหนึ่งแบรนด์คนไทย
ที่สามารถผลิตรองเท้าหนังให้เป็นที่ยอมรับระดับโลก
โมลีมณีโชธเจ้าของแบรนด์มณีสินเล่าว่า
ทำธุรกิจมายาวนานกว่า ยี่สิบหก ปี
โดยเริ่มจากรับมาขายไปตั้งแต่ยังเรียนหนังสือ
และธุรกิจของเขาผลตอบรับดีจนทำให้ต้องขยายธุรกิจมาเรื่อยๆ
แต่เหตุที่ทำโรงงานจริงๆเนี่ยเป็นเพราะว่าสถานการณ์มันมันตกผลึก
มันบีบบังคับว่าเฮ้ยเราต้องทำนะ
เพราะพอดีมีปัญหากับทางโรงงานเก่าเจ้าเก่าอยู่พอสมควร
ก็เลยแบบว่ามีคนชวนช่างในโรงงานนั้นเขาชวนเราออกมาทำ
ก็เลยคิดว่าอะทำเลยละกัน
สมัยนั้นแบบไม่คิดมากทำเลย
ในช่วงเริ่มต้นเงินลงทุนเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด
เจ้าของแบรนด์มณีสินจึงตัดสินใจขอสินเชื่อจากธนาคารกรุงเทพ
เพื่อมาเปิดร้านมณีสินที่สาขาสยาม
จากการเติบโตที่รวดเร็วมันก็ต้องใช้เงินทุนใช่ไหมฮะ
โอเคแน่นอนมันก็ต้องเข้าสู่สถาบันการเงินเช่นทางแบงก์เนี่ยอย่าง
อย่างหลังจากที่เราเข้า เรื่องของ ธนาคาร เดิม
ที่ทำเงินกู้ของมาบุญครอง
พอเราข้ามมาสยามเราก็เริ่มมาใช้ของทางแบงก์กรุงเทพด้วยเหมือนกัน
ก็แก้ปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้ในระดับหนึ่ง
ในเรื่องของเงินทุนในการ growth ของของแบรนด์
จุดแข็งของแบรนด์มณีสินคือดีไซน์ของรองเท้า

เพราะรองเท้าที่ผลิตขึ้นทุกคู่เป็นงานทำมือ
จึงมีความประนีตสูง
จุดเด่นเลย ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบและคุณภาพในการตัดเย็บตัดเย็บฮะ
อย่างคุณจะมีแบบอะไรมาเนี่ยเรา สามารถทำได้หมดอะ
ก็คือแบบฉีดติดกับตัวรองเท้าเลย

เพื่อความแม่นยำของแต่ละชิ้นส่วน
ก่อนจะส่งต่อไปยังช่างวาดหนัง
และวาดให้เป็นรอยก่อนส่งต่อไปยังช่างหนังหน้า
ให้ขึ้นโครงรองเท้าเพื่อส่งไปอย่างช่างพื้น
ประกอบชิ้นส่วนขึ้นรูปรองเท้าตามขนาดและแบบต่าง
เสร็จแล้วจึงส่งต่อไปอย่างช่างตกแต่ง
สิ่งสำคัญที่ทำให้แบรนด์นี้แตกต่างจากแบรนด์ทั่วๆไป
คือการเลือกใช้วัสดุนำเข้าจากอิตาลี

เพราะเป็นด้ายเส้นเดียวไม่ใช่ด้ายเกลียวเหมือนทั่วไป
จึงมีคุณสมบัติเหนียวทนทานกว่าปกติ
เช่นเดียวกับน้ำยาเคลือบเงาก็ใช้ของนำเข้าเพราะคุณภาพดีกว่า
ทำให้มณีสินถูกเลือกจากแบรนด์ดังระดับโลก
ขณะเดียวกันก็มีแบรนด์เป็นของตนเอง
โดยมณีสินมีทั้งหมด สี่ สาขา
หนึ่งในนั้นตั้งอยู่ที่ประเทศอิตาลี
เมืองแห่งแฟชั่นชั้นนำของโลก
ปกติของผมขายอยู่เริ่มต้นจริงๆเนี่ยที่ราคารองเท้าปกติก็ สามพัน อัพ
จนถึง สี่ ห้าพัน หมื่นหนึ่งก็มีเหมือนกันอยู่
ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้เช่นหนังหนังพิเศษหรือหนังพื้นหนังอิตาลี
อะไรอย่างนี้มันก็จะราคาก็จะสูงกว่า
แต่ว่าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นที่คุณภาพเท่าๆกัน
ผมถือว่าของผมราคาไม่สูงสมเหตุสมผล
ผู้ประกอบการมองว่าตลาดรองเท้าหนังยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันสินค้าก็ต้องมีการพัฒนาคุณภาพต่อไปเรื่อย
เพื่อตอบโจทย์ตลาดยุคใหม่ที่หันมาให้ความสนใจกับงานฝีมือมากขึ้น
ที่สำคัญแหล่งเงินทุนเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะเข้ามาช่วยทำให้ธุรกิจสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้
และส่วนหนึ่งเพราะได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกรุงเทพทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน